กลับมาช่วงนี้เราตามให้กันต่อนะคะกรณีที่น้องปอยเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
อยู่ชั้นมสี่ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำ
น้องไปเที่ยวเทศกาลไหมประจำปีที่อำเภอนาโพนะครับคุณผู้ชม
ปรากฏว่าขากลับเนี่ยน้องซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อนกลับ
แต่น้องถูกกระสุนลูกหลงจากกลุ่มคู่อริสองกลุ่มที่เขาดวนปืนกันเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดกลางดึก ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมาน้องเสียชีวิตทันทีที่จุดเกิดเหตุ
แล้วเศร้ากว่านั้นคืออะไรรู้ไหมยี่สิบหกกันยายนเนี่ยอีกวันถัดไปเนี่ย
จริงน้องต้องขึ้นเวทีประกวดเพราะว่าน้องเป็นตัวแทนของตำบลดอนกอกอำเภอนาโพ
ในการประกวดที่ดาบไหมในงานเทศกาลประจำปีแต่น้องไม่ได้ขึ้นเวทีประกวดนะคะ
น้องสวยรวยความสามารถอนาคตไกลนะคะแล้วนี่ค่ะคลิปที่น้องซ้อมฟ้อนรำให้กับคุณแม่
ให้กับป้าน้องดูนะคะรำได้อ่อนช้อยมากสุดท้ายน้องไม่ได้ขึ้นเวทีนะคะ
กลายเป็นว่าน้องเสียชีวิตต้องจัดงานศพน้องแทนนะคะจุดเกิดเหตุเนี่ยก็คือ
ปากทางเข้าหมู่บ้านโคกเมฆตำบลบ้านคูถนนสายบ้านบงหนองสองห้อง
ซึ่งเป็นจุดที่เป็นเชื่อมต่ออำเภอนาโพจังหวัดบุรีรำกับอำเภอหนองสองตอน
จังหวัดขอนแก่นนะคะล่าสุดเรื่องของคดีความค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจสามารถตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วสองคนเอาคนแรกก่อน
คนแรกชื่อว่านายนัฐกิจบุญเหลือหรือว่านายแก๊ปนายแก๊ปเนี่ยอายุสิบเก้าปี
ตำรวจตามไปรวบตัวมาได้แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักนาโพ
นายแก๊ปคนนี้ค่ะใส่หมวกแก๊ปเนี่ยให้การบอกว่า
วันเกิดเหตุได้ไปเที่ยวงานเทศกาลไหม นาโพกับ กลุ่มเพื่อน อีกหลายสิบคนอย่าขึ้นอะเขาไม่ให้ขึ้นเลยดิ
แล้วไปมีเรื่องทะเลาวิวาสชกต่อยกับกลุ่มเพื่อนของผู้ตาย
หลังจากงานเลิกก็รวมกลุ่มกันขับรถไล่ยิงกับกลุ่มผู้เสียหาย
แก๊ปอ้างบอกว่าคุณผู้ชมฟังนะคะนายแก๊ปอ้างบอกว่า
แค่ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่ไม่ได้เจาะจงจะยิงใคร
และที่สำคัญกระสุนจากปากกระบอกปืนของเขา
เขามั่นใจว่าไม่ได้ไปเจาะหลังน้องปอยทำให้น้องปอยเสียชีวิตเพราะอะไร
เพราะว่ากระสุนที่ไปโดนน้องปอยเนี่ยตำรวจไปตรวจสอบแล้ว
มันเป็นกระสุนขนาดเก้ามิลลิเมตรส่วน ปืนที่นายแก๊ปพกไปเนี่ย
เป็นปืนปากกาปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสองสอง อ๋อคนละขนาด
ใช่ นายแก๊ปคนนี้ให้ข้อมูลบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ในกลุ่มทั้งกลุ่มเขาเองแล้วก็กลุ่มคู่อริเนี่ยหลายคนก็มีอาวุธปืน
ก็ไม่รู้หรอกนะว่าใครกันแน่ที่เป็นคนยิงน้องปอยเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะตำรวจก็ควบคุมตัวเนี่ย
แก๊ปคนนี้ไปชี้จุดทิ้งปืนพร้อมกับมีการแจ้งข้อกล่าวหาหนักสุดคือ
ฆ่าโดยเจตนานะคะแล้วก็นอกนั้นก็เป็นความผิดตามพรบออาวุธปืน
คุมตัวไปฝากขังในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยตำรวจคัดค้านการประกันตัว
ทีนี้ไปตรวจสอบประวัตินายแก๊ปคนนี้ ไปตรวจสอบประวัติย้อนหลังพบว่า
แก๊ปหรือว่านายนัฐกิจเนี่ยคุณเคยถูกจับกลุ่มในข้อหาฆ่าคนตาย
ตอนอายุสิบเจ็ดปัจจุบันอายุสิบเก้าเพิ่งพ้นโทษมาได้ไม่นาน
ก็มาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ ต่อมาตำรวจค่ะนอกจากนายแก๊ปแล้วเนี่ย
ตำรวจไปตามรวบตัวคนก่อเหตุคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
มาได้อีกคนชื่อว่านายไก่นายไก่เนี่ยทำหน้าที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค
ให้นายแก๊ปเนี่ยซ้อนท้ายจากการสอบปากคำในไก่นะคะ
เบื้องต้นในไก่ยังคงให้การปฏิเสธแต่เจ้าหน้าที่ยืนยันว่า
มีหลักฐานชัดเจนว่านายไก่คนนี้เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ให้นายแก๊ปซ้อนท้าย
ในวันเกาะเกิดเหตุนะคะทีนี้หลังจากนั้นค่ะนี่
ตำรวจรวบตัวในไก่ไปตรวจคนที่บ้านนะคะ
พบเสื้อผ้าที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุแล้วก็ยึดมาได้ค่ะ
เตรียมที่จะส่งผ้าชุดนี้ไปตรวจเรื่องของเขม่าวดินปืน
เดี๋ยวจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนไปสอบปากคำในไก่เพิ่มเติม
แล้วจะเร่งขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดนะคะ
สำหรับนายไก่คนนี้เนี่ยตำรวจยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะ
ส่วนในแก๊ปรับไปแล้วเจ็ดข้อหานักด้วยกันค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้นะคะเป็นหนึ่งในวันพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพของน้องปอยเนี่ยนะคะ
งานเนี่ยจัดขึ้นหลายวันเมื่อวานนี้ค่ะ
หญิงลีศรีชุมพลนักร้องลูกทุ่งชื่อดังไปร่วมงานศพด้วย
ได้เดินทางไปให้กำลังใจแม่ของน้องปอยด้วยหญิงลีนะคะ
บอกว่าเสียใจมากที่รู้ข่าวว่าน้องถูกยิงเสียชีวิตเพราะเพราะน้องปอยเนี่ยเป็นคนเดียว
คนบ้านเดียวกันเลยกับหญิงลีนะคะและนอกจากนี้หญิงลีทำธุรกิจรีสอร์ท
สอร์ทของหญิงลีอยู่ห่างจากบ้านของน้องสองกิโลเมตรเท่านั้นเอง
นอกจากที่ทำให้รู้จักนอกจากนี้ที่ทำให้รู้จักกันมากขึ้น
ก็คือพี่ชายของน้องปอยค่ะเคยมาร่วมงานเต้นบนเวทีของหญิงลีด้วย
หญิงลีบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้ครบ
เอาแบบครบทุกคนเพราะถือว่าก่อเหตุอุกอาจและสะเทือนใจ
โดยเฉพาะกับน้องปอยซึ่งเป็นเด็กหน้าตาดีมีอนาคตไกลค่ะ
พ่อกับน้องปอยเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ
ไปทำงานที่ไต้หวันแล้วก็พ่อเพิ่งเดินทางกลับมาที่ไทย
ต้องถูกกักตัวที่ชนบุรีเป็นเวลาสิบสี่วัน
ทีนี้นักข่าวของเราก็มีการวีดีโอคอร์นะคะ
คือตอนวีดีโอคอร์ให้ดูงานศพลูก
พ่อบอกว่าเสียใจมากที่มารู้ตัวว่าลูกสาวถูกยิง
ก่อนหน้านี้พยายามติดตามลูกในเฟซบุ๊กนะคะ

กลายเป็นว่าถ้าจะเจอลูกเนี่ยเจอกลายตอนน้องเป็นศพแล้ว
ศพน้องปอยจะมีกำหนดชาปนกิจในวันที่สามสิบกันยายนนี้
ถ้าเกิดว่านับเวลา สิบสี่ วันที่พ่อต้องถูกกักตัว
ตามหลักเกณฑ์ของโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
คงไม่มีโอกาสที่จะไปบอกลาลูกเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อกับแม่น้องปอยอยากจะขอตอนนี้
ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยหน่อยได้ไหม
ให้พ่อไปเจอลูกเป็นครั้งสุดท้ายตอนเป็นศพก็ยังดี